เพราะว่าเราจะพูดถึงอุทยานแห่งหนึ่งก็คืออุทยานนรกสวรรค์คุณผู้ชมเขาจำลองมาเลยนะ
นรกชั้นไหนขุมไหนสวรรค์เป็นยังไงเราดูแล้วอุ้ยขนลุกเลยคุณผู้ชมไปดูกัน

น้องใบตองกรี๊ดการ์ดนี่กลัวเหรอครับ
ก็มันน่ากลัว ไม่มีใครเหยียบเท้าอะไรทั้งนั้น
ดูซะก่อนนี่กลางวันขนาดกลางวันนะคุณชนะยังทำเรากรี๊ดได้ขนาดนี้
ไม่เหมือนที่นัดกันไว้เลยอะ ก็เป็นอย่างนั้นไหมล่ะดูสิดูดูแต่ละอย่างค่ะคุณ อ้าว ว่าไป ว่าไป ทำไม ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ ตรงนั้น อุ้ยเอาคุณชนะคุณไป ยืนทำไมตรงนั้น อ๋ออุทยานนรกสวรรค์ค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่วัดแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอ
สันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขานอกจากจะจำลองเป็นหุ่นขึ้นมาแล้วยังมีแสงสีเสียงด้วยนะ ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาบังคับให้กลไกแล้วก็หุ่น ครับ อ่า

นั้นทำงานได้แล้วก็ยังมีคำอธิบายในแต่ละขุมนรกและสวงสวรรค์ด้วย

ก็หวังจะให้ประชาชนเยาวชนได้เข้ามาเห็น
แล้วก็เป็นข้อคิดเตือนใจว่าให้ทำแต่ความดีละเว้นความชั่วนะ
เราก็ไปคุยกับพระสมุทรเทิดพิทักษ์นริสโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าก็นำวัสดุที่เหลือใช้นี่แหละเอามาสร้างขึ้นมา
เพื่อเป็นคติสอนใจให้ประชาชนได้นึกถึงสิ่งดีได้นึกถึงการทำความดีละเว้นความชั่ว
พร้อมคำอธิบายประวัติเรื่องราวของนรกสวรรค์
แสดงเปรียบเทียบให้เห็นชีวิตแล้วก็การได้รับผลกรรมจากการที่ไม่รักษาศีลห้า
เอาง่ายก่อนเลยศีลห้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องรักษาไว้

ก็ถือว่าให้เป็นอนุสติสอนใจระลึกถึงความดี

ก็มีการจำลองมหานรกไว้แปดคุ้ม

แต่ไม่มีที่นี่มีแค่สวรรค์ชั้นหก
ชั้นนะคะซึ่งในนรกขุมต่างนี้นะคะ
ก็จะเห็นว่าถ้าทำผิดอย่างไรก็จะรับผลกรรมอย่างไร

ปีนต้นงิ้วก็คือพวกผิดสินข้อสาม

ใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเอง

น่ากลัวนะบางทีอาจจะทำให้เราแบบว่ามีฮีริโอตะปะ

ขนลุกเลยคือข่าวแบบนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วคือในบางวัดเขาก็ทำแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมเองก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เหมือนกัน
เอ๊ะ ทำเหมือนแบบนี้รู้เหรอว่า จริงแล้วมันเป็นแบบนี้เออ
เคยลงไปเหรอเคยลงไปนรกหรือว่าเคยขึ้นสวรรค์หรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าไงที่เราได้ยินมา
อย่างที่คุณแม่บอก แล้วก็จินตนาการออกมา

เป็นอย่างที่เขาต้องบอกเป็นการบอกเล่ากันมา
ใช่นะคะทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น

ไปเที่ยวกันนะไปดูกันนะที่เป็นสวรรค์น่ะ
ตอนนี้ให้ดูแต่นรก ให้ดูแต่นรกเนี่ยคุณ

ว่าโอ้โหในยุคปัจจุบันมันก็มีแต่ข่าวสารอะไรที่มัน